คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะมีชาวบ้านบ้านคลองแขยงห้าสิบกว่าคนเลยค่ะ
รวมตัวกันที่วัดวัดศรีสังธารามนะคะที่ตำบลท่าพุษา
อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรคือชาวบ้านเขาบอกว่า
ทนพฤติกรรมของเจ้าอาวาสไม่ไหวมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเป็นสิบสิบปีนะคะ
เรื่องค่ะทั้งเรื่องเงินทั้งเรื่องชู้สาว
เขาก็เลยไปรวมตัวกันกดดันเจ้าอาวาส
เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ามีประเด็นอะไรบ้างนะคะแต่ไปดูบรรยากาศกันก่อนค่ะ
นี่นะคะห้าสิบกว่าคนนะคะที่วัดศรีสังคธาราม เรื่องหลักหลักสองประเด็นคุณผู้ชม
หนึ่งเรื่องเงินสองเรื่องชู้สาวเรื่องเงินเนี่ยค่ะ
ชาวบ้านเล่าให้ฟังแบบนี้ เงินสร้างโบสถ์ค่ะ
เมื่อหลายปีก่อนเนี่ยสองล้านกว่าบาทนะคะ
จ่ายเงินให้กับช่างรับเหมาไปแล้วแต่โบสถ์ไม่เห็นมีการก่อสร้างที่คืบหน้าอะไรเลย
ไปหลายปียังมีแค่โครงสร้างเหมือนเดิมค่ะ
แล้วไม่รู้ว่าเงินเป็นล้านเนี่ยไปอยู่ที่ไหน
งานกระถิ่นสามัคคีช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมายอดกระถิ่น สี่แสนห้าหมื่น บาท
เงินทั้งหมดไม่รู้ว่าอยู่ไหนเจ้าอาวาสแจกแจงไม่ได้เลยว่าเอาเงินไปทำอะไรที่ไหนยังไงบ้าง
อ้างว่าสมุดบัญชีของวัดอยู่กับผู้หญิงรายหนึ่งที่ชื่อว่านางลำพึง อืม
มีเรื่องของรถยนต์ค่ะคือวัดซื้อรถยนต์แต่เป็นชื่อของนางลำพึงเป็นเจ้าของ อ่า
รถยนต์คันนี้ค่ะเอาเงินของวัดไปซื้อแต่ชื่อเจ้าของรถคือนางลำพึง
ชาวบ้านก็เลยเอารูปของนางลำพึงอะค่ะเป็นผู้หญิงที่ชาวบ้านเขามองว่าเอ๊ะ
มีความเกี่ยวข้องกับเจ้าอาวาสอย่างไม่เหมาะสมหรือเปล่าเขาก็โชว์รูปให้ทีมข่าวของเราดูนะคะ
คือชาวบ้านบอกว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งฉันชู้สาวกัน
หลับนอนอยู่บนกุฏิเป็นเดือนเดือนด้วยค่ะ
ตัวตัวเงินตัวนี้เราไม่ทราบว่าเงินไปไหนแต่ไม่มีตอนนี้ไม่มีสมุด
ชาวบ้านอยากรู้ว่า ชาวบ้านเขาอยากรู้ว่าตัวไอ้ไอ้ยอดตัวเนี้ยเนี่ย
ยังอยู่ไหม ยังอยู่หรือเปล่า ผู้หญิงคนนี้ฮะผู้หญิงคนนี้ รถเนี่ยรถเนี่ยจริงๆอะเป็น คนนี้เนี่ย
เข้ามาอยู่วัดสิบปีทำให้ ทำให้ชาวบ้านไม่เข้าวัด
ประมาณว่าสิบกว่าปีแล้วนะผู้หญิงคนนี้มาประมาณอยู่สิบกว่าปีแล้ว
มากินอยู่ในกุฏิเดียวกันแต่ท่านท่านเจ้าวาดบอกว่า
ท่านนอนข้างบนท่านนอนข้างล่างแต่ผู้หญิงนอนข้างบน
แต่อยู่ในที่รับกันได้สองต่อสองมาเป็นเวลาเกือบสิบปีแล้ว
อย่างนี้อย่างนี้ตามตามระเบียบของของหลวงพ่อคิดความคิดเห็นหลวงพ่อว่าไงครับ
คุณผู้ชมคะแต่ท่านเจ้าอาวาสโต้กลับนะคะ
พระครูพิพิษวชิโรภาสเจ้าอาวาสวัดศรีสังคธาราม
ก็นำสมุดที่ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าเนี่ยจดรายละเอียด
รายรับรายจ่ายเงินเบิกจ่ายทุกอย่างเอาไว้ในนี้หมด
แต่ปัญหาคือจดไว้เฉยไม่มีใบเสร็จไม่มีลายเซ็นคนรับเงินอย่างละเอียด
แต่จดไว้จริงท่านเจ้าอาวาสบอกแบบนี้
แต่ชาวบ้านบอก แต่ชาวบ้านบอกเขียนเองก็ได้มันไม่มีหลักฐานนี่

ใช่ค่ะมีแค่สมุดจดค่ะ
แต่เจ้าอาวาสบอกว่ายืนยันความบริสุทธิ์ใจของตัวเองนะคะ
แต่ถ้าชาวบ้านจะไม่เชื่อจะไปบังคับใจชาวบ้านได้ยังไง ถามว่าโกหก โกหกใจตัวเองได้ไหม คือไม่ได้
อาตมาภาพก็รู้ว่าทำอะไรไปแต่ว่า อาตมาภาพรู้ นะรู้ว่าอาตมาภาพบริสุทธิ์ นะ บริสุทธิ์คือใครจะเชื่อไม่เชื่อแต่ว่าอาตมาภาพบริสุทธิ์
คุณผู้ชมคะคือโต้กันอยู่แบบนี้ค่ะ
ระหว่างทางฝั่งชาวบ้านแล้วก็การชี้แจงของเจ้าอาวาสเนี่ย
ชั่วโมงกว่านะคะสรุปไม่ได้
แล้วยิ่งคุยกันไปคุยกันมาถกกันไปถกกันมา
ก็ยิ่งแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้น
สุดท้ายเจ้าคณะอำเภอก็เลยบอกว่า
ขอให้ชาวบ้านเนี่ยให้เวลาท่านเจ้าอาวาส
นำหลักฐานอื่นมาชี้แจงเพิ่มเติมพรุ่งนี้ดีไหม
พรุ่งนี้นะฮะ ให้เวลาหน่อยให้เวลาท่านเตรียมเอกสาร

ต้องเอาหลักฐานมาชี้แจงเลยนะ ต้องชี้แจง
เงินเท่าไหร่เข้าวัดเท่าไหร่เก็บไว้ตรงไหนอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
ศรีกานางลำพึงเนี่ยที่ชาวบ้านเขาเปิดรูป
โทรศัพท์มือถือให้ทีมข่าวดูเนี่ยนะครับ
ก็ขอให้ผู้หญิงคนนี้ออกมาชี้แจงหน่อย

เรื่องของที่มีชื่อเป็นเจ้าของรถ
ซึ่งเป็นเงินของทางวัดเอาไปซื้อรถ
แต่ทำไมชื่อเจ้าของคือชื่อของนางลำพึง
ต้องมาชี้แจงด้วยว่ามีความสัมพันธ์กับท่านเจ้าอาวาสยังไง
โอ้โหไปอยู่บนกุฏิกับเจ้าอาวาสเป็นเดือนจริงไหม

เมื่อช่วงเย็นค่ะผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่า
กรณีเงินกระถิ่นของวัดนะคะ
แสนกว่าบาทที่ชาวบ้านบอกว่าเอ๊ะมันหายไปไหน

จริงแล้วก็ไปอยู่ในบัญชีของนางลำพึง

ตอนนี้เหมือนกับว่านางลำพึงโอนเงินคืนบัญชีวัดไป สองแสนเก้าหมื่น บาท

ก็มีชื่อของนางลำพึงนางลำพึงอ้างว่า
งั้นเดี๋ยวโอนคืนให้ก็เป็นชื่อฉันจริง
เดี๋ยวฉันจะโอนคืนให้วัดวันจันนี้นะเดี๋ยวโอนคืนให้
แต่มันเป็นชื่อเพราะอะไรสาเหตุอะไรอันนี้คือปัญหา

เขาถามว่าทำไมทำไมถึงเป็นชื่อนางลำพึง
คือปกติถ้าวัดจะซื้อรถมาใช้ในกิจของสงฆ์เนี่ยอันนี้ซื้อได้
แต่โดยชื่อของการซื้อรถโดยชื่อวัดเนี่ย
ปกติเขาจะเป็นชื่อท่านเจ้าอาวาสหรือว่าชื่อของใครที่

เตรียมเอกสารหลักฐานมาชี้แจง

ข้อสงสัยของชาวบ้านทั้งหมดต้องเอาให้ชัด

พรุ่งนี้นะฮะเดี๋ยวรอดูหลักฐานนะครับ